ทีนี้ขอไปเช็คราคาอีกหนึ่งอย่างก็คือ
จังหวัดปราจีนบุรีเนี่ยเจ้าของสวนสะเดามันเนี่ย
ตอนนี้เขากำลังเร่งเก็บผลผลิตนะคุณ
เพราะว่ามันถึงช่วงฤดูของสะดาวแล้ว
เอามาออกขายรายได้ดีเลยกิโลกรัมละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทค่ะ
ต้องบอกว่ามันเป็นช่วงต้นต้นฤดูของสะดาว สะเดา
ใช่คุณ ใช่แล้วก็ปลาดุกย่าง น้ำปลาหวาน
เฮ้ยมาเกษตรกรบ้านคลองยาทันใจ
อยู่ที่หมู่สามตำบลทุ่งโพอำเภอนาดีจังหวัดปราจีนบุรี
เขาก็พากันเร่งเก็บนี่สะเดามันนะต้องเป็นสะเดามันด้วยนะ
มันจะอร่อยมากคือเป็นสะเดามันสายพันธุ์ขาวผ่องคุณ
แรงงานเขาก็มาช่วยกันเก็บขายจัดส่งให้ลูกค้านะคะทั้งขาประจำขาจรเลยคุณ
เขาว่ากันว่าสายพันธุ์นี้มันจะออกไปในทางมันๆไม่ขมมากนะ มัน
ใช่มันจะมีความมันมันจะไม่ขมเยอะนะคะ
คุณชายาภากำเนิดสารชาวบ้านในพื้นที่เล่าให้ฟังว่าตัวเขาเนี่ย
ลูกสะเดาขายแบบนี้มาแล้วเป็นสิบปีช่วงแรกอะขายไม่ได้ราคาแต่ก็ต้องจำใจขาย
คือสะเดามันต้องบอกก่อนว่ามันจะออกในช่วงเดือนกรกฎาคมไปจนถึงธันวาคมของทุกปี
เขาก็เลยอย่างนี้ คุณชยาพาเขาคิดสูตรในการเร่งดอกของตัวเองออกมา
เพื่อที่จะได้มีผลผลิตเยอะไงคุณ
เขาจะฉีดทางใบอาทิตย์ละสองครั้งปรากฏว่าพอผ่านไปหนึ่งเดือน
คุณสะดาวบาน อะไรตกใจอะไร
เออก็คงจะต้องดีใจนะใช่ไหมล่ะ
ก็ดีใจสิผ่านไปแค่หนึ่งเดือนสะเดาเริ่มออกดอกแล้วก็เก็บขายได้กิโลกรัมนะ
กิโลกรัมละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคุณ ราคา ดี นะคะ ใช่อูดิฉันชอบมากเลยอะตอนนี้หิว ข้าวอะ อืม ราคา ดีอยู่นะ เออ
ใครสนใจจะซื้อสะดาวมันจากสวนหรือว่าสนใจสูตรเร่งดอกนะของสะดาวเนี่ยนะ
ติดต่อไปได้เลยนะคะหมายเลขโทรศัพท์ด้านล่างนี้นะคะ
จริงผมจะบอกว่าพ่อผมมาชอบทานมาก ฉันชอบทานมากเห็นไม่ได้เลยอะ

พ่อผมเนี่ยนะเอามากินแบบรูดใบ

พ่อนะป๊านะบอกแล้วอย่าไปเคี้ยวบ่อย
อืม อย่า ไปเคี้ยว บ่อยเดี๋ยวนี้กิน เป็นน้ำ เออมันจะไป กินแบบ ค่ะ
เห็นรูดกลับบ้านเนี่ยรูด

รูดนั่งรูดด้วย คนนั่งกินด้วยกัน